กลับเรียนท่านประธานที่เคารพครับผมวีรกรคำประกอบ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคพลังประชารัฐจังหวัดนครสวรรค์
ท่านประธานที่เคารพครับ ก่อนหน้าที่ผมจะ มาอภิปรายเรื่องงบประมาณเนี่ย
อ่านหนังสือพิมพ์แล้ว ก็ฟัง ทางฝ่ายค้านเขาต่อว่าต่อขานกันเนี่ย
เริ่มตั้งแต่ยังไม่อภิปรายเลยนะครับ มีการจัดงานวันเอ่อ
ขอทานจัดงานวันเกิดมั่งละงบประมาณช้างป่วยมั่งละ
งบประมาณเรียกค่าไถ่วันนี้มานะครับงบประมาณเรียกค่าไถ่
มีงบประมาณส่อโกงและงบประมาณสิ้นหวัง
ทั้งหมดเนี่ยท่านประธานครับมันก็เป็นเรื่องของตาบอดคลำช้างนะครับ
ใครคลำเจออะไรก็ว่าไปอย่างนั้น ผมมันอยู่ฝ่ายรัฐบาลท่านประธานครับ
มันก็ต้องพูด จะบอกเชียร์ก็ไม่ใช่เชียร์หรอก
เอาข้อเท็จจริงมาเล่าให้พี่น้องประชาชนทางบ้านได้ฟัง
ท่านประธานที่เคารพครับ มันจะไปสิ้นหวังได้ยังไงนะครับ
มันจะไปผิดพลาดอะไรมากมายอย่างที่ท่านพูดได้ยังไงอย่างเช่น
ท่านพูดในเรื่องของการจัดรายการจัดเก็บรายได้
ซึ่งไม่เข้าตรงตามเป้าซึ่งผิดไปเยอะ
จะไปเอาปีที่แล้วเป็นเกณฑ์ไม่ได้ล่ะครับ ปีที่แล้วการจัดเก็บรายได้
ท่านต้องเข้าใจว่าโควิดมันสาหัสเหลือเกินนะครับ
รัฐบาลต้องใช้มาตรการล็อกดาวน์และเป็นมาตรการเดียวนะครับ
ที่จะสามารถจัดการกับโควิดได้
การล็อกดาวน์ก็ส่งผลไปถึงการค้าการขายมันก็ลำบากกันไปหมดครับ
รัฐบาลไม่สามารถจัดเก็บรายได้ดังที่พูด
แต่ผมถามว่า ในตลอดระยะเวลา ห้าหกสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย
หน่วยงานราชการที่ต่างประเทศให้ความเชื่อมั่น
คือสภาพัฒน์ก็ดีสำนักงบประมาณก็ดี
เขาเคยทำผิดพลาดเกิน สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไหมไม่มีแล้วครับ

จะเอาปีที่แล้วปีเดียวมาเที่ยวด่าว่า
ว่าหน่วยงานของรัฐสองหน่วยนี้คือสภาพัฒน์
และ สำนักงบประมาณเขาแย่ใช้ไม่ได้สิ้นหวัง

เอาเรื่องที่เกิดวิกฤตกับประเทศตัวเองนะครับ
แล้วเขาแก้ไขปัญหาจนสำเร็จ
เอามาเป็นสิ่งที่กล่าวต่อว่าต่อขานรัฐบาลผมว่าไม่ถูก
สำหรับผมนั้นผมเห็นว่า
งบประมาณแผ่นดินปี สองพันร้อยหกสิบห้า เพิ่มมาเป็น สองพัน
เราเพิ่มงบประมาณขึ้นมา แปดหมื่นห้าพัน ล้าน

เรามีการขยายตัวนะครับในปี หก

เรามีการขยายตัวทางเศรษฐกิจนะครับ
ซึ่งเป็นเรื่องที่สภาพัฒน์เขาคาดการณ์
จะไปบอกว่าสภาพัฒน์ผิดสภาพัฒน์อะไรก็ว่าไปเถอะ
แต่ผมว่าเขาเป็นหน่วยงานที่มีความน่าเชื่อถือมากนะครับ
ภาวะเงินเฟ้อของประเทศอยู่ที่จุดห้าถึงหนึ่งจุด

ท่านประธานครับการที่เราจัดงบเพิ่ม
จึงเหมาะสม เหมาะสมในแง่ที่ว่า
มันเหนือกับภาวะเงินเฟ้อนะครับ
ก็แปลว่าเป็นการจัดงบประมาณในระบบโปรเกรสซีฟ
ก็คือผลักดันประเทศไปข้างหน้า

งบรายจ่ายประจำซึ่งเพิ่มแค่ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อยู่ที่ เจ็ดสิบห้าจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
เพิ่มมาแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองครับ
แต่ที่สำคัญงบลงทุนของเราครับ
ซึ่งอยู่ในจำนวน สามล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน ล้านนี่แหละครับ
เราเป็นงบเพื่อการลงทุนมากถึงหกแสน
เก้าหมื่นห้าพันเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาท
มากกว่าปีที่แล้ว สิบสามจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ท่านประธานที่เคารพครับ
มากกว่าปีที่แล้ว สิบสามจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์
ถ้ามองแบบคนเป็นกลางก็ต้องมองว่า
รัฐบาลนี้มีความมุ่งมั่นที่จะลดภาวะรายจ่ายประจำ

ส่งผลให้ประเทศเดินไปข้างหน้า
มันหยุดแล้วครับวิกฤตโควิดมันหยุดแล้ว
พรุ่งนี้เปิดหน้ากากได้แล้วครับท่านประธานครับ
พรุ่งนี้กรุงเทพไม่ต้องใส่หน้ากากเขาไม่จับแล้วครับ สองพัน บาท

การจัดงบประมาณโควิดถึงแม้จะใช้งบมากมาย
ในช่วงสองสามปีที่ผ่านมา

เป็นงบประมาณที่สูงแต่ท่านประธานครับ
ขอชมเชยท่านพลเอกประยุทธ์จันโอชาและท่านอนุทินชาญวิรกุลและบุคลากร
ทางการสาธารณสุขทั้งประเทศไทยตั้งแต่คุณหมอไปยันอสมว่า
เขามีความตั้งใจและมีความมานะพยายามที่จะต่อสู้กับปัญหาโควิด
ยกให้เป็นรูปแบบที่ต้องศึกษาครับของประเทศไทย
ผมว่ามันน่ามันน่าภาคภูมิใจนะว่ารัฐบาลนี้ถึงแม้จะใช้งบเยอะครับ
ยอมรับ แต่เขาก็ใช้อย่างคุ้มค่าใช้แล้วเกิดประโยชน์สุขกับพี่น้องประชาชน
การจัดงบประมาณก็คือเครื่องมือของรัฐบาลครับ
ที่จะบริหารราชการแผ่นดินเพื่อให้เกิดความผาสุกแก่พี่น้องประชาชน
เกิดความอยู่ดีกินดีมีสุขภาพทั่วหน้า
ทำมาหากินได้ทั้งภาคเกษตรอุตสาหกรรมการค้าการลงทุน
ทุกอย่างเจริญรุ่งเรืองผมถือว่างบประมาณปีนี้ผมพอใจ
ท่านประธานที่เคารพครับตามผมมาเลยครับกระทรวงแรกคือกระทรวงเกษตร
ท่านประธานคงเข้าใจดีว่าผมเองเนี่ยทุกปีถ้าท่านประธานนั่งอยู่ตรงนี้
ท่านประธานฟังผมทุกปีแหละ ว่าผมจะขอร้องว่า
เรามีความจำเป็นที่จะต้องเพิ่มงบให้กับกรมการข้าว
ไม่ใช่เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนชาวเกษตร
ผู้ปลูกข้าวคนทำนาชาวนาเรามีถึงประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของประเทศ
ท่านประธานที่เคารพครับน่าเสียดายไหมครับว่า
เรามีผู้วิจัยพันธุ์ข้าวอยู่แค่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในกรมการข้าวเหลือแค่นั้นครับ
เพราะงบประมาณเขาถูกกดลงกดลงกดลงทุกปี
จนกระทั่งจะไม่เหลือนักวิจัยพันธุ์ข้าวแล้วครับ
ปีนี้ ผมอ่านแล้วผมไม่เชื่อสายตาตัวเองจริงๆนะครับ
งบกรมการข้าวเพิ่มจาก สองพัน ล้านไปเป็น หมื่นเจ็ดพัน ล้าน
เพิ่มให้ผมแปดเท่าครึ่งครับท่านประธาน ภูมิใจมาก
สิ่งที่ผมพูดและพยายามอธิบายให้กับ ทางรัฐบาลได้เข้าใจได้ฟัง
มันไม่ใช่เฉพาะว่าเราจะแก้ไขปัญหาให้พี่น้องเกษตรกรชาวนาที่จะมีพันธุ์ข้าวใหม่ๆ
ไม่ใช่แค่นั้น แต่มันหมายถึงการที่รัฐบาลใส่ใจที่จะเอาจุดแข็งของประเทศครับ
คือการเกษตร การความหลากหลายทางชีวภาพ และพันธุ์ข้าวที่เรามีอยู่ในสต็อกของกรมการข้าว
เป็นหมื่นพันนะครับเกือบสองหมื่นพันทั้งหมดเนี่ย
เกือบสองหมื่นพันข้าวที่เรามีอยู่ เราไม่ได้ใช้ศักยภาพประเทศให้เกิดประโยชน์เลย
เราไม่มัวไปกลัวครับท่านประธานสิ่งที่ผมกำลังพูดคือ
เราไม่กล้าเข้าเพราะเรากลัวคำว่าเราจะต้องไปเสีย ค่าซื้อพันธุ์ข้าว
ค่าซื้อเมล็ดพันธุ์พืชจากต่างประเทศกันทุกปี
มีการปลุกปั่นเกษตรกรไม่ให้เห็นด้วยกับการเข้า
ท่านประธานที่เคารพครับสิ่งที่ผมกำลังจะพูดคือ
การลงทุนของประเทศไทยด้อยลงด้อยลงทุกปี
การค้ากับต่างประเทศด้อยลงด้อยลงทุกปีเมื่อเทียบกับเวียดนาม
ท่านประธานครับตัวเลขชัดเจนก็คือ
ในปี สองพันสิบแปด นะครับขอพูดเป็นคศ
ไปยัง สองพันสิบเก้า ประเทศไทยมูลค่าการค้าต่างประเทศเนี่ย
ในขณะที่เวียดนามเขาเพิ่มครับ
การเจริญเติบโตการค้ากับต่างประเทศเขาขึ้นครับ
ในขณะที่ไทยลงเมื่อปี สองพันสิบแปด และ สิบเก้า
การลงทุนภาคต่างประเทศของประเทศไทยลดลงครับ
จากปี สองพันสิบแปด ลดลงจากหมื่นล้าน

ในขณะที่เวียดนามจาก หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ล้าน
ขึ้นเป็นหมื่นหกพันกว่าล้าน
เกือบ หมื่นเจ็ดพัน ล้านท่านประธานครับ
สิ่งที่ท่านผมกำลังจะชี้แจงก็คือ
กับประเทศต่างในโลกได้ถึงห้าสิบสามประเทศ
ประเทศไทยยังงมอยู่ที่ สิบแปด ประเทศครับท่านประธาน
อันนี้ต้องขอเรียนว่าเป็นเพราะการปลุกปั่นเกษตรกรภายในประเทศ
แต่ท่านประธานครับผมกำลังเรียนวันนี้ว่าผมดีใจ
ที่รัฐบาลนี้มองเห็นศักยภาพ
ความเก่งกาดในการวิจัยและพัฒนาพันธุ์ข้าว
วิจัยและพัฒนาพันธุ์พืชต่างซึ่งเรามีหลากหลายมาก
ท่านประธานครับเขาถึงให้งบประมาณมาถึงหมื่นเจ็ดพันล้าน
มากกว่าปีที่แล้วแปดเท่าครึ่ง
ปีที่แล้ว สองพัน ล้าน ปีนี้ หมื่นเจ็ดพัน กว่าล้าน
ท่านประธานครับชื่นใจว่าวันนี้รัฐบาลกำลังก้าวไปในทางที่ถูกนะครับ
ถ้าเราไม่รีบปรับสภาพตัวของเรานะครับ
ไม่รีบเพิ่มศักยภาพให้ตัวของเราโดยใช้จุดแข็งนะ

เราจะล้าหลังนะครับในการลงทุน การ
มันมีประเทศไหนล่ะครับหรือนักลงทุนที่ไหนล่ะครับ
เขาจะมาลงทุนโดยส่งของไปขายต่างประเทศได้แค่สิบแปดประเทศ

ลงทุนแล้วส่งของไปขายในต่างประเทศ
ไม่เสียภาษีได้ถึงห้าสิบสามประเทศ

พนักท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชาก็คือ
การมองเห็นศักยภาพว่า
เราต้องทำระเบียงเศรษฐกิจตะวันออก
ถ้าวันนี้เราไม่คิดทำมาตั้งแต่เมื่อห้าหกปีที่แล้วนะครับท่านประธาน
วันนี้เรามีอะไรล่ะครับที่จะไปขายให้นักลงทุนต่างประเทศ
ไม่มีแรงจูงใจเลยครับ
วันนี้ต้องขอบคุณขอบคุณไปถึงท่านรองสุพัฒนพงศ์

ว่าท่านทำได้ยอดเยี่ยมนะครับ
ดอนเดี๋ยวผมมีเรื่องต้องชมท่านเยอะเลยนะครับ

แต่ตอนนี้ขอขอชมก่อนว่า
การที่เรานะครับก้าวไปทางนี้ครับ
งบประมาณหมื่นกว่าล้านบาทครับน่าน่าชื่นชมว่า
เราสร้างโครงสร้างพื้นฐานเสร็จเรียบร้อย
เรากำลังทำสานูปโภคเกือบจะเสร็จเรียบร้อย
ทั้งท่าเรือน้ำลึกทั้งท่าถ่าย ขนส่งระหว่างประเทศ
เราทำท่าเรือเนี่ยเรียบร้อย
เราทำถนนทางเรียบร้อยเหลือเรื่องของระบบน้ำระบบไฟอีกนิดหน่อย

ให้ผู้ที่จะมาค้าขายลงทุนในในในประเทศไทยเนี่ย

เหนือจากสิ่งที่รัฐบาลสร้างจุดสร้างสร้างแนวทางไว้เรียบร้อย
แสดงเจตนารมณ์อย่างเรียบร้อยว่า
วันนี้ชื่นชมรัฐบาลนะครับ
ต่อไปสิ่งที่น่าชื่นชมอีกก็คือ
กระทรวงเกษตรครับของท่านจุลินลักษณะวิสิทธิ
ราคาพืชผลการเกษตรดีจังเลยท่านประธาน
ปาล์มน้ำมันเนี่ยจากเมื่อก่อนนี้ สามสี่ บาทครับ
วันนี้ขึ้นไปสิบขึ้นขึ้นไปสูงสุดถึงสิบสองบาทมาแล้วครับ
บาทห้าสิบตังค์ก็ถึงแล้วนะครับ
ข้าววันนี้จาก หกพันห้าร้อย เจ็ดพัน
วันนี้ขึ้นไปถึง แปดพันเจ็ดร้อย เก้าพัน จนถึง เก้าพันห้าร้อย บาทในข้าวข้าวแห้งนะครับ
ส่วนข้าวโพดประวัติศาสตร์ประเทศไทยต้องจารึกครับ
ข้าวโพดไทยถึงสิบสี่บาทครับกิโลหนึ่ง

โอ้โหเมื่อก่อนเจ็ดบาทบ้านผมบอกหรูแล้วครับ
วันนี้สิบสี่บาทขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านรัฐมนตรีและขอบคุณคณะรัฐมนตรีทั้งหมดนะครับ
มันสำปะหลังสองบาทก็ดีใจแล้วครับชาวมัน ผู้ยากจนทั้งหลาย
วันนี้สามบาทห้าสิบครับติดกันแย่งกันซื้อครับ
โอ้ ถามว่าวันนี้มันเป็นโอกาสที่ดีของเกษตรกร
ตลาดโลกมันดีครับอาจจะเพราะอีอาจจะเพราะโควิด
และอาจจะเพราะสงครามรัสเซียยูเครน
แต่ยังไงก็ตามผมก็ให้เครดิตกับรัฐบาลนี้
ที่เรามีการดูแลให้สอดคล้องกับตลาดโลก
ก็คือของมันขึ้นมันก็ต้องขึ้นด้วย
วันนี้ต้องขอกราบเรียนนะครับพี่น้องประชาชนที่อาจจะ
รับประทานน้ำมันปาล์มขวดหกสิบบาท
แต่ต้องกราบเรียนว่าเจ็ดปีที่ผ่านมาชาวสวนปาล์ม
เจ๊งมาเจ็ดปีครับ จนจะขายไล่ขายสวน
วันนี้เขาได้สิบสี่บาทเห็นใจเขาเถอะครับ
วันนี้เป็นโอกาสทองของพี่น้องชาวสวนปาม
ที่ขายได้ถึงสิบบาทยี่สิบตังค์ราคาเมื่อเช้านี้นะครับ
ต้องขอบคุณครับแล้วก็ต้องเรียนกับท่านพี่น้องว่า
เราคงจะต้องกินแพงกันไปสักหน่อยนะครับ
เพื่อช่วยเหลือพี่น้องชาวสวนปามนะครับ
วันนี้ต้องบอกว่าสิ่งที่เอื้ออำนวยที่ทำให้
ราคาพืชผลการเกษตรสูงขึ้นก็เพราะว่า
หนึ่งประเทศไทยโรงงานมีโรงงานอาหารสัตว์
ที่ไม่ใช่เฉพาะขายในประเทศนะครับ
เราส่งออกเราเป็นครัวของโลกไม่ใช่ครัวของโลก
เฉพาะอาหารการกินของคนนะครับ
อาหารสัตว์เราก็เป็นครัวของโลกเหมือนกัน
ท่านประธานที่เคารพครับเราส่งออกเยอะมาก
โรงงานอาหารสัตว์ต้องการข้าวโพดปีละแปดล้านห้าแสนตัน
เราผลิตได้แค่ห้าล้านตันครับ
ที่ผ่านมาเขาทำยังไงล่ะหายไปสามล้านห้าแสน
เขาซื้อข้าวสาลีมาปนครับตามอัตราส่วนที่กระทรวงพาณิชย์

แต่ท่านประธานครับวันนี้รัสเซียยูเครนซึ่งส่งออก
ข้าวสาลีโดยเฉลี่ยแล้วประมาณยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของโลกนะครับ
และอเมริกาก็เกิดภัยแรงที่เรียกกันว่าเอลนินโยเกิดขึ้นในอเมริกา
วันนี้ อเมริกาเพิ่งจะปลูกข้าวโพดได้แค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์
เขาเกิดภัยแรงในประเทศจึงทำให้ราคาข้าวสาลีวันนี้
จากเจ็ดบาทแปดบาทกระโดดไปถึงสิบแปดบาทท่านประธาน
วันนี้มันก็เลยกลายเป็นอะไรล่ะส้นลมส้นลนใส่เกษตรกรไทยสิครับ
ข้าวโพดไทยก็กระโดดไปสิบสี่บาทไม่พอครับ
ข้าวโพดยังไม่พออีกนะครับแม้ว่าจะมีการลักลอบก็ดีหรือไม่ลักลอบก็ดี
เข้าด่านแม่สอดวันหนึ่งสองร้อยถึงสามร้อยพ่วงตอนนี้นะครับท่านประธาน
พ่วงหนึ่งสามสิบสองตันเข้ามาทุกวันครับ เข้ามาทุกวันผมก็ไม่ทราบ
ต้องถามท่านกระทรวงพาณิชย์ว่าเข้ามาถูกต้องหรือไม่อย่างไรนะครับ
แต่ยังไงก็ตามเราไม่พอครับผมเข้าใจว่าเมื่อเราไม่พอ
ก็ต้องนำเข้านะครับแต่ว่าที่สำคัญก็คือ จากผลพวง ของการที่ขาดแคลนข้าวโพด
ขาดแคลนข้าวสาลีวันนี้จึงทำให้โรงงานอาหารสัตว
ต้องหันมาใช้ข้าวกระเทาะเปลือกหรือข้าวท่อนหรือลำข้าว
ทำให้ราคาข้าวเปลือกวันนี้ครับกระโดดขึ้นจาก หกพัน กว่า
ขึ้นไปถึงข้าวเปียกถ้าเกี่ยวแล้วหายเลยนะครับ
ถ้าข้าวแห้งนะครับ เก้าพันห้าร้อย วันนี้นะครับก็ต้องเรียนกับท่านว่า
วันนี้ก็ส่วนหนึ่งก็ฝีมือท่านจุลินนะครับแล้วก็ขอบคุณกระทรวงพาณิชย์
แต่ส่วนหนึ่งก็คือภาวะตลาดโลกมันก็เอื้อที่จะทำให้ราคาพืชผลของเรามันดีขึ้น
ดังที่ได้กราบเรียนแล้วต้องขอขอบคุณนะครับ
แต่ว่าเกษตรกรบ้านผม เขาก็บ่นเรื่องปุ๋ยแพงสิครับ
น้ำมันพอเข้าใจแล้วครับเพราะว่าราคาน้ำมันตลาดโลกมันขึ้น
ก็ขอพูดเรื่องน้ำมันสักนิดหนึ่ง ท่านเชื่อไหมครับราคาน้ำมันดีเซลที่สิงคโปร์วันนี้นะครับ
บาท เอาเฉพาะดีเซลแล้วกันนะครับ ที่สิงคโปร์ เจ็ดสิบห้า บาท ที่ลาว สี่สิบเจ็ด บาท แล้วไม่มีขายด้วยนะครับ
ที่ฟิลิปปินส์ สี่สิบแปด บาท ที่เขมร สี่สิบหก บาท เวียดนาม สี่สิบ บาท ประเทศไทย สามสิบสอง บาท เก้าสิบสี่ ตังค์
ขอบคุณกระทรวงพลังงานนะครับที่ท่านทำยังไงก็ไม่รู้ล่ะแต่ทำให้คนไทยใช้น้ำมันถูกที่สุดในอาเซียน
ยกเว้นมาเลเซีย เราคอยจะพูดถึงแต่มาเลเซียมาเลเซียก็มาเลเซียมันขุดเจาะน้ำมันส่งออกอะครับ
เขาเป็นประเทศส่งออกประเทศไทยส่งออกเหมือนกันจำนวนนิดเดียวครับ
ที่ส่งออกเพราะว่ามันมีกรรมฐานสูงมันมี ธาตุหนักสูงเราไม่สามารถที่จะปรับ
ก็คงสามารถได้แต่มันปริมาณน้อยไม่ไม่คุ้มค่าที่จะปรับแพลนหรือปรับโรงงาน
ให้ทำการ กลั่นน้ำมันประเภทที่เราจำเป็นจะต้องส่งออกเมื่อเราขุดได้แล้วก็ส่งออกนะครับ
ท่านประธานที่เคารพครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าขอบคุณกระทรวงพลังงานที่เราใช้น้ำมันยังถูกกว่านะครับ
แต่ว่าสิ่งที่ เราเองผมต้องขอเรียนท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชาว่า
วันนี้ปุ๋ย จากหกร้อยกว่าบาทเมื่อปีที่แล้ว วันนี้มัน หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับท่านประธาน
วันนี้ราคามันขึ้นมาสามเท่าอะครับ ถึงเวลาหรือยังครับ ท่านรัฐมนตรี สุสุพัฒน์พงศ์ครับ
ท่านรองนายกสุพัฒนพงศ์ครับถึงเวลายังครับ
เราจะตั้งโรงงานยูเรียแห่งชาติเราจะตั้งโรงงานปุ๋ยโปรแตสภายในประเทศ
ท่านประธานทราบไหมครับว่าประเทศไทยมีแหล่งแร่โปแตสเนี่ยในเขตจังหวัดชัยภูมิโคราชและอุดรธานีเนี่ย
ทั้งหมดสี่แสนล้านตันนะครับ เราใช้โปแตสปุ๋ยโปแตสปีหนึ่งแค่ประมาณหนึ่งล้านตัน
ก็แปลว่าเราจะใช้ได้ถึงสี่แสนปีครับท่านประธาน ท่านประธานลองนึกดูแล้วกัน
เรามีแหล่งแร่มากขนาดนี้แต่เราต้องนำเข้าปุ๋ยโปแตสจากต่างประเทศ
น่าเสียดายไหมครับถึงเวลาหรือยังครับปุ๋ยขึ้นสามเท่าวันนี้เหล็กกำลังร้อนครับ
ผมขอตีเหล็กที่กำลังร้อนนี่แหละเรียกร้องให้รัฐบาลท่านประยุทธ์จันโอชา
เร่ง ตั้งโรงงานปุ๋ยยูเรีย และปุ๋ยโพแทส ก็คือปุ๋ยโพแทสเซียม
สำหรับปุ๋ยยูเรียนี่มีเรื่องที่ต้องคิดอยู่เหมือนกันครับท่านประธาน
เราผลิตจากโรงแยกแก๊สนะครับเราผลิตได้มีเทนเยอะครับ
มีเทนคือวัตถุดิบที่จะมาทำปุ๋ยยูเรียเรามีเยอะเลยครับ
มีปุ๋ยยูเรียเนี่ยคือสารประกอบระหว่างแอมโมเนียกับคาร์บอนไดออกไซด์
คาร์บอนไดออกไซด์ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์โดยน้ำหนัก และมีเทนโดย สี่สิบเปอร์เซ็นต์โดยน้ำหนัก
คาร์บอนไดออกไซด์เรามีเหลือเฟือครับจากโรงแยกแก๊สเนี่ย
แต่สิ่งที่เรามีแต่เอาไปใช้ไม่ได้มาทำปุ๋ยยูเรียไม่ได้ก็คือมีเทน
เราต้องส่งไปให้กฟผเขาเผาทำพลังงานครับ ไม่พอด้วยนะครับ
ต้องเอามาจากต่างประเทศแพงด้วยครับ ราคาขึ้นมาสองเท่าสามเท่านะครับท่านประธาน
ถึงเวลาหรือยังครับที่เราจะคิดหาหนทางหนึ่ง
หาแหล่งก๊าซธรรมชาติเพิ่มเติม
ฝากพี่ดอนเลยครับตรงนี้ต้องฝากท่านดอนแล้วนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศครับ
สิ่งที่ท่านทำนะผมชื่นชมมาก สามสิบสาม ปีไม่มีใครเคยทำได้เลย
ท่านนายกประยุทธ์จันโอชาและท่านดอนปรมัติวินัย
เดินทางไปซาอุดีอาราเบียฟื้นฟูความสัมพันธ์ได้
ปีที่เกลียงไกรเตชะโม่ง ได้สร้างวีรกรรมไว้ท่านก็ตายไปแล้วนะ
แต่ว่าคนนี้แหละครับที่ทำให้ความสัมพันธ์สองประเทศขาดสบั้น
เมื่อก่อนเราจะเห็นนักท่องเที่ยวเยอะเลยนักเที่ยวจากซาอุ
เต็มซอยโรงแรมเกรสเต็มหมดครับแต่วันนี้ไม่มีเลยครับ
ท่านประธานครับ นอกจากนั้นแล้วเรายังมีสิ่งที่จำเป็นจาก
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเรียนกับท่านว่า สิ่งที่เราอยากจะเห็นท่านช่วยอีกนิดหนึ่งก็คือ
ช่วยพาท่านนายกครับเดินทางไปคุยกับท่านฮุนเซนที่กัมพูชานิดนะครับ
เรามีพื้นที่ทับซ้อนไทยกัมพูชาซึ่งมีแนวโน้มว่าจะมีก๊าซธรรมชาติอยู่อย่างเหลือเฟือครับ
อยู่ใกล้กับแหล่งเอราวัณเลยครับ ถ้าเราคุยกันรู้เรื่อง
ขุดเจาะโดยปตทสผขุดก๊าซธรรมชาติขึ้นมานะครับ
ผมขอร้องท่านเลยว่าส่วนหนึ่งเอามาทำปุ๋ยยูเรียครับ
ส่วนหนึ่งให้เอามาทำยูเรียที่เหลือก็จะทำอะไรก็ว่าไปนะครับ
ไม่ว่ากันละแต่ว่าช่วยทีนะครับท่านดอนครับ
ท่านทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศไทยเยอะนะครับงบประมาณกระทรวงต่างประเทศ
ผมดูแล้วจิ๊บจ้อยน้อยลงด้วยซ้ำไปนะครับกว่าปีที่แล้ว
แต่สิ่งที่ท่านทำนั้นยิ่งใหญ่ครับยิ่งใหญ่และผมเชื่อว่า
พี่ดอนและท่านนายกประยุทธ์จันโอชาจะสามารถคุยกับกัมพูชาได้
ในเร็วนี้นะครับโดยที่ผมถามท่านสุพัฒน์พงษ์รัฐมนตรีพลังงานแล้ว
ท่านบอกว่ามีศักยภาพพื้นที่ตรงนี้และก็
ทางกระทรวงพลังงานก็ได้เริ่มเจรจาในขั้นต้นแล้วอยู่เหมือนกันนะครับ
มีการศึกษาเจรจากันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นขอร้องเถอะครับ
ประเทศไทยต้องการโรงงานปุ๋ยยูเรียอย่างแรงเลยครับเราใช้ปีหนึ่ง
ห้าล้านห้าแสนตันนะครับท่านราคามูลค่าเมื่อปีที่แล้ว
ซึ่งการ์ดถูกน้ำมันถูกยังเจ็ดหมื่นล้านปีนี้คูณสามไหมครับ
ประมาณสองแสนล้านบาทนะครับปีนี้ที่เราต้องนำเข้าปุ๋ยจากต่างประเทศ
ท่านประธานที่เคารพครับ ผมยังเหลืองานชนประธานที่ต้องขอชมเชย
ท่านพลเอกประยุทธ์ท่านท่านพลเอกประวิตรวงสุวรรณนะครับ
ประธานสธนช และท่านเฉลิมชัยศรีอ่อนนะครับ
ที่คุมกรมชนประธาน เราอาจจะมีงบชนประธานนะครับ
ที่เพิ่มขึ้นทุกปีนะครับแต่ปีนี้เพิ่มไม่มากนะครับ
ปีหกสี่เราได้เจ็ดหมื่นสี่พันล้านปีหกห้าได้เจ็ดหมื่นเจ็ดพันล้าน
ปีหกหกปีนี้ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ล้านนะครับ
เพิ่มขึ้นมาประมาณสามร้อยกว่าล้านบาทท่านประธานที่เคารพครับ
ต้องชมเชยเลยว่า บรรดาแก้มลิงทั้งหลายขุดลอกคูคลอง
ทั้งขุดลอกทั้งขุดใหม่ ลำน้ำครูคลองไหลทำเยอะมากครับ
ในช่วงปีที่ผ่านมานี้สมกับเป็นประเทศเกษตรกรรมครับ
ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเกษตรกรได้เป็นอย่างดีนะครับ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อยากจะกราบเรียนทางท่านพนักท่าน
รองนายกประวิตรวงษ์สุวรรณและท่านรัฐมนตรีเฉลิมชัย
ที่คุมกรมชลประทานก็คือ สิ่งที่ยังขาดก็คือ
น้ำต้น เขาเรียกว่าน้ำต้นทุนจากเขื่อนภูมิพลสิครับ
แม่น้ำปิง น้อยครับปริมาณน้ำน้อยลงทุกวันทุกวันนะครับ
ผมเองขึ้นไปดูงานทางด้านภาคเหนือเนี่ยผมก็เห็นว่า
เรามีฝายแมวเยอะนะครับเรามีประตูน้ำอาคารบังคับน้ำ
น้ำไม่ใช้ทางภาคเหนือของแม่น้ำปิงนะครับตอนตอนบนเนี่ยมากมาย
ดังนั้นน้ำจึงไหลลงมาลงเขื่อนอ่างเก็บน้ำห้วยพลเนี่ยน้อยนะครับ
ในช่วงสิบปีที่ผ่านมาค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของอ่างเก็บน้ำ
เก็บได้ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ล้าน ยังขาดอีกประมาณ แปดพัน ล้านครับ
อ่างเก็บน้ำภูมิพลหรือเขื่อนภูมิพลมีน้ำอยู่แค่สี่สิบเปอร์เซ็นต์
มาตลอดสิบปีที่ผ่านมา ขอร้องเถอะครับว่า
เขาเรียกว่าสายสิทธิมนุษยชน
ทำหนังสือมายังสธนชขอให้ชะลอโครงการ
อ้างกะเหลี่ยงปากาขยอไปโน่นเลยนะครับ
ซึ่งจริงไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยนะครับ
ทางท่านกะเหลี่ยงเนี่ยผมได้ไปคุยกับท่านแล้วนะครับ
มีสามสิบหลังคาเรือนหมู่บ้านท่าเรืออำเภอตำบลแม่สามแลบอำเภอแม่สามแลบนะครับ
ไปคุยแล้วครับเขาไม่ได้ขัดข้องเลยนะครับ
ไม่ว่าทำอะไรแกก็ไม่อยากให้เกิดทั้งนั้นแหละครับ
เพราะเป็นผลงานที่แกจะเอาไปโชว์กับต่างประเทศได้นะครับ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นที่รู้กันว่าเขาทำอาชีพอะไรผมก็ไม่ทราบนะครับ
แต่เรียนกับท่านว่าเราต้องทำครับน้ำต้นทุนถ้าไม่เกิดไม่ได้
แล้วเราจะได้จากแม่น้ำยวมการผันน้ำยวมเนี่ย
ล้านลูกบาทเมตรต่อปีนั่นคือเฟสที่หนึ่ง
เรายังสามารถที่จะดึงมานะครับ
เรายังสามารถที่จะดึงน้ำจากน้ำสารวินมาร่วมด้วยอีกครับท่านประธานครับ
น้ำสารวินเนี่ยอยู่ห่างไปแค่สิบกิโลเมตร
ทำระบบท่อส่งมาที่ประตูน้ำที่เราปิดนะครับที่น้ำยวมได้
เพราะเรามีสถานีสูบน้ำอยู่แล้วครับท่านจำได้ไหมครับว่า
ถ้าเราทำการผันน้ำยวมเนี่ยเราต้องมีสถานีสูบน้ำเป็นหลักอยู่แล้ว
สถานีสูบน้ำหกหัวสูบหัวสูบละห้าสิบสี่เมกะวัตต์นะครับ
ส่งน้ำได้ทั้งปีเนี่ยนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเอาน้ำจากสารวินมาเฉพาะในหน้าน้ำนะครับ
มาเติมเข้าอ่างเก็บน้ำห้วยพลก็ไม่มีปัญหาครับสามารถที่จะทำได้นะครับ
ท้ายที่สุดครับก็ต้องขอพูดเรื่อง ที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้พูดเมื่อเมื่อสักครู่นี้
คือหน้าสิบห้าการเข้าถึงระบบขนส่งมวลชนนะครับ
แล้วก็การบริหารจัดการระบบตัวร่วม
ผมขอกราบเรียนท่านอย่างนี้ว่า
สิ่งหนึ่งที่คนกรุงเทพและผู้สมัครผู้ว่ากทมทุกคน
โฆษณาหาเสียงก็คือทำยังไงจะให้รถไฟฟ้าราคาถูก
ให้พี่น้องประชาชนเข้าถึงได้
หรือใจกลางหรือจะเรียกว่าไข่แดงก็ได้
มันจะหมดสัมประธานปีเจ็ดสองครับ
ครบสามสิบปีในปีเจ็ดสองอีกห้าปี เอ้ยอีกเจ็ดปีจะครบนะครับ
อีกเจ็ดปีข้างหน้าเนี่ยขอร้องรัฐบาลนะครับ
และขอร้องท่านลำตีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ
ท่านอย่าต่อสัมปทานนะครับ
ถ้าท่านต่อท่านไม่มีทางเลยครับที่ท่านจะทำให้ราคา
ค่ารถไฟฟ้าในกรุงเทพถูกได้ไม่มีทาง
ถ้าไปถึงภาคเอกชน เขาก็ต้องทำกำไรถูกไหมครับท่านประธาน
ผมถามว่าการสร้างรถไฟฟ้าสร้างขึ้นมาเพื่ออะไร

วิ่งกันแน่นไปหมดทั้งในกรุงเทพมหานคร

ปรับปรุงคุณภาพชีวิตคนกรุงเทพ
ทำไมจะต้องไปป้อนข้าวลูกในรถตอนไปโรงเรียนสองชั่วโมงอยู่ในรถครับ
ท่านประธานขากลับอีกนั่งอยู่ในรถเด็กนั่งอยู่รถไปกลับวันหนึ่ง สามสี่ ชั่วโมง
ท่านประธานครับ นี่คือสิ่งที่เขาคนผู้สร้างรถไฟฟ้า
เขาต้องการแก้ไขปัญหาให้กับคนกรุงเทพมหานครไม่ใช่มาทำกำไร
ซึ่งเป็นมูลค่ามหาศาลเพียงเพื่อจะใช้หนี้ สี่หมื่นหกพัน ล้านให้กับกทม.
ผมคิดว่าท่านคิดผิดนะครับถ้าท่านไปตรงนี้ท่านคิดผิดเลย
เราไม่มีทางเลยครับถ้าหากว่าแกนกลางนะครับหรือสายที่เป็นสายครีมสายที่เป็นไข่แดงเนี่ย
โอนไปให้เอกชนเขาจะมาทำเพื่อเพื่อพี่น้องประชาชนได้ยังไงครับ
เขาจะมาทำแต่ถ้าหากมันกลับมาเป็นของรัฐสิครับในปีเจ็ดสองเนี่ยท่านครับสบายเลย
รัฐต้องถือว่าเขาสร้างให้เรายกให้เราเปล่าๆไม่มีมูลค่า
ก็อย่าไปคิดเงินตรงนี้กับภาคประชาชนสิครับ ถือว่าเป็นศูนย์
ใครที่มาเชื่อมโยง สายสีเขียวตอนกลางเนี่ยท่านประธานลองนึกถึงใยแมงมุมเอ่อนึกถึงตัวแมงมุมนะครับ
ตรงกลางคือสายสีเขียวแยกไปเนี่ยขาแมงมุมแปดขาเนี่ยครับคือสายต่างที่แยกออกไป
ทุกสายต้องพึ่งพาสายสีเขียวซึ่งเป็นแกนกลางถ้าหากไม่มีแกนกลาง เขาก็วิ่งไม่ได้
เพราะฉะนั้นการเจรจาเพื่อที่จะลดค่าโดยสารให้ต่ำสุดย่อมทำได้นะครับ
และที่สำคัญก็คือเราสามารถที่จะหาเงินนะครับเพื่อจะช่วยเหลือ
เพื่อจะช่วยแก้ไขปัญหาให้กับกรุงเทพมหานครครับ
ผมขอเสนอนะครับเนื่องจากท่านนายกได้พูดถึงเรื่องระบบตัวร่วม
ผมอยากให้ท่านเนี่ยนะครับโดยท่านลำตีว่าการกระทรวงการคลังฟังผมนิดก็ดีครับ
ขอบพระคุณเลยฮะท่านอาคม ท่านตั้งบริษัทร่วมทุนร่วมเลยนะครับ
ร่วมเก้าสายเข้ากับสายสีเขียวรวมเป็นสิบสายเนี่ยตั้งเลยครับ
แล้วก็ใช้ระบบตัวร่วมนะครับในอีกเจ็ดปีข้างหน้านะครับ
แล้วก็กดราคาค่าโดยสารให้มันต่ำสุด ซึ่งสิ่งที่ผมมองเห็น
หรือพักพลังประชารัฐทุกคนเนี่ยครับสสพักพลังประชารัฐ
นั่งหลังผมเนี่ยเยอะหมดเลยนะครับ เขาต้องการเห็น ค่าโดยสาร
ต้องไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ขั้นต่ำของคนกรุงเทพมหานคร
คือสี่สิบบาททั้งวันนะครับสี่สิบบาทท่านประธานลองนึกสิครับว่า
คนไปทำงานเนี่ยครับเป็นแม่บ้าน ต้องนั่งรถ ไปทำงานนะครับ
เงินเดือนเงินรายวันรับรายวันสี่ร้อยกว่าบาทครับแต่ต้องเสียหกสิบห้าบาทไปหกสิบห้าบาทกลับนะครับ
แล้วยังเจอค่ามอเตอร์ไซค์อีกแล้วมันจะไหวได้ไงครับท่านประธาน
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านหวังที่จะให้คนกรุงเทพหันมาใช้รถไฟฟ้ากันให้เต็มปริเลยนะครับ
โดยที่ไม่มีรถวิ่งกันมากมายก่ายกองเนี่ยสิ่งที่ท่านต้องใช้ก็คือ
ต้องให้ค่าโดยสารมันถูกที่เขาสามารถแอฟฟอร์ดได้นะครับสามารถที่จะขึ้นได้
ต้องไม่เกินสี่สิบบาทครับหรือต้องไม่เกินสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ขั้นต่ำของคนกรุงเทพมหานคร
ขั้นต่ำนะครับของคนกรุงเทพมหานครท่านประธานที่เคารพครับ
ผมมั่นใจว่าสิ่งที่รัฐบาลได้กรุณาจัดงบประมาณในปีนี้
เป็นงบประมาณที่ยอดเยี่ยมเป็นงบประมาณที่เข้ากับสภาวะ
เป็นงบประมาณที่แก้ไขปัญหาให้กับบ้านให้กับเมือง
ไม่ใช่งบหลอกลวงไม่ใช่งบสิ้นหวังไม่ใช่งบขอทานจัดงานวันเกิดเลยครับ
ผมถือว่าเป็นงบประมาณที่เหมาะสม ตรงกับ สถานการณ์
เขาสามารถที่จะทำให้และผมมั่นใจว่างบประมาณตัวนี้จะผลักดันให้ประเทศ
ก้าวไปข้างหน้าเป็นงบ progressive
ส่งผลให้รัฐบาลก้าวไปข้างหน้าอย่างแน่นอนครับ
ใครจะมองว่ายังไงไม่รู้แต่ผมเชียร์ลุงตู่ขาดใจเลยครับขอบคุณครับ